แพงมีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละไปเรียน

อยู่ปีสองมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาลสินยังไงล่ะน้องเอ้ย
คือน้องเขาบอกว่าม้าตัวนี้นะชื่อขวัญชัย
เป็นตัวเมียอายุสามปี เป็นม้าของพระอาจารย์วัดป่าไม้แดงโอ้โฮ

ฝากเลี้ยงเสร็จปั๊บน้ำมันแพง
อยากจะประหยัดน้ำมันก็เลยขี่ม้าไปเรียน
นะครับก็ไม่คิดว่าจะโด่งดังขนาดนี้หรอกฮะ

เออนั่นน่ะสินะครับถ้าแข่งในสนามขี่ม้า
นะครับเขาก็ต้องสวมหมวกอยู่เหมือนกันนะ